พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยคือถึงเวลาที่หวยจะออกเมื่อไหร่

ถูกต้องนะคะแล้วงวดนี้เจ้าพ่อไม่ใช่ไม่ใช่
นักร้องลูกทุ่งพี่มนต์สิทธิ์เขาก็ได้โพสต์ภาพตัวเองกับลอตเตอรี่จำนวนหลายใบผ่านโซเชียล
พร้อมกับแคปชั่นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการดูและตามด้วยตัวเลขมากมาย
พร้อมกับตบท้ายเบานะคะว่าซื้อพอลุ้นอย่าทุ่มเกินไปวันที่หนึ่งกันยายนนี้
เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันนะคะว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจะพังหรือว่าจะปังกันแน่
แต่ว่าหลายคนเนี่ยเขายกให้พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยเป็นเจ้าพ่อหวยเลยเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยเลยนะคะคุณผู้ชม
คือเอาจริงนะดาราเดี๋ยวนี้เนี่ยถูกหวยกันเป็นว่าเล่น
คือดิฉันไม่รู้ว่าเขาอะไปเอาเลขกันมาจากไหน คือไปเอามาจากไหนไม่รู้แหละ

นอกจากพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยก็มีคุณอิมเฟี้ยวฟ้าวใช่ไหม

ซื้อแค่พอลุ้นก็พอเอาให้แค่สนุกก็พอ
อย่าไปแบบว่าเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหมดเนื้อหมดตัวนะ
ได้พอคิดเลขบวกลบคูณหารอะไรอย่างนี้พอใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ

ก็แบบว่าเอาพอประมาณนะคุณผู้ชม